คุณผู้ชมครับมาดูเหตุแม่บุญธรรมทำร้ายลูกบุญธรรมวัยแปดเดือน
เลือดข้างในสมองนะครับแล้วก็มีแผลฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่ง
แม่แท้นะครับออกมาร้องให้ทางมูลที่ปวีนาหงสกุลช่วยเหลือในเคสนี้หน่อยครับ
โดยนางปวีนาหงษกุลประธานมูลที่ปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
แม่ของน้องเจเจวัยแปดเดือน

เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีที่นางสาว

ซึ่งเป็นแม่บุญธรรมของน้องเจเจ
แล้วก็มีการทำร้ายน้องเจเจวัยแปดเดือน
น้องในอาการสาหัสเลือดข้างในสมอง
นำซ้ำตามร่างกายยังมีบาดแผล

แม่แท้ของเด็กเล่าให้ฟังนะครับว่า

ในการเลี้ยงดูลูกของเธอนะครับ
ตัวเธอเองเนี่ยมีลูกสามคนแล้วนะแล้วก็น้องเจเจเนี่ย
ก็เป็นลูกคนสุดท้องวัยแปดเดือน
จากนั้นนะครับนางสาวดวงฮาไทย
หรือว่านางสาวแหม่มได้ติดต่อเข้ามา
และบอกว่าจะขอรับเลี้ยงลูกชายของเธอ

จากบ้านพักในจังหวัดมหาสารคาม
เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ซึ่งเหตุผลที่แม่แท้ยอมให้ลูกชายไป
ก็เพราะว่าผู้ติดตามของนางสาวแหม่มเนี่ย
บอกว่านางสาวแหม่มเป็นคนรักเด็ก

แล้วก็ผู้ติดตามก็พูดจาดี

แล้วก็การต้องการที่จะรับเด็กไปเลี้ยง
เพื่อให้ไปเป็นเพื่อนกับลูกชายวัยสองขวบของนางสาวแหม่ม
ตลอดระยะเวลาก็พยายามขอดูหน้าลูก
วีดีโอคอร์ทางโทรศัพท์นี่นะครับ
แต่ว่านางสาวแหม่มก็บ่ายเบียง

น้องเจเจติดนู่นติดนี่บ้างเหรอ
เล่นอยู่ตรงนู้นหรือว่าตัวเธอเองติดธุระอยู่
ไม่สามารถพาไปคุยกับน้องเจเจได้อะไรเนี่ยนะครับ

นางสาวดวงฮาไทยหรือนางสาวแหม่มได้โทรศัพท์มาบอกว่า

ขณะนี้น้องเจเจอยู่ที่โรงพยาบาลบรามคำแหง
ซึ่งเมื่อแม่แท้สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูก
นางสาวแหม่มก็บอกเพียงแค่ว่าเจเจตกเตียง
ซึ่งแม่แท้บอกไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ
ก็เลยขอความช่วยเหลือจากมูลที่ปวีณาให้ตรวจสอบนะครับ ขออุปการะเด็กได้ไหม เดี๋ยวพี่ช่วยนะ เขาบอกว่าแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นคนรักเด็ก อยากได้เด็กไปเลี้ยง เพื่อที่จะให้เป็นเพื่อนลูกเขา เขามีลูกชายอยู่คนที่มากับเขานะคะ
หนูก็เลยเชื่อใจหนูก็เลยเอายกให้แบบนี้ค่ะ
เพราะว่าคนที่มาด้วยกันเขาก็บอกว่าเป็นคนรักเด็ก
หนูก็ไม่รู้อะไรค่ะแล้วหนูก็ถามเขาว่า
น้องเป็นอะไรทำไมถึงชักเกร็งมีไข้ไหม
เขาก็บอกว่าไม่มีมีหอบไหมเขาก็บอกว่าไม่มี
แล้วเขาก็บอกว่าหัวน้องทิ้มที่นอนแบบนี้ค่ะ
หัวน้องตกที่นอน มันจะเป็นไปได้เหรอพี่
หัวน้องตกที่นอนหนูก็ถามแบบนี้ค่ะ

ตำรวจรวบรวมหลักฐานขอหมายจับ
แล้วก็นำตัวนางสาวดวงฮาไทยมาสอบสวน
แต่ทางผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธนะครับ
อ้างว่าเด็กชายวัยแปดเดือนตกเตียงเอง
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาความผิด

ผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว

เพื่อฝากขังเป็นผลัดแรกนะครับ